ดูที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชมที่ปักเกร็ดนะฮะมีคนงานถูกไฟคลอก
เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็อีกสามคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็เวลาประมาณบ่ายสองของเมื่อวานนะฮะก็มีเจ้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครปากเกร็ดเข้าไปดับเพลิง
ในโรงงานผลิตเครื่องสำอางนะชื่อบริษัทมินเทค และโบทอรี่นะครับ
ในซอยติวานนท์ปากเกร็ดห้าสิบหกอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
นะฮะก็มีการระดมฉีดน้ำแบบนี้คุณผู้ชมแต่ว่าโอ้โหดูภาพที่เห็นนะ
น่ากลัวมาก คือเนี่ยดูสิ คือ มันเป็นเหตุใหญ่ไฟไฟไหม้ใหญ่เลยนะคะวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะ นะฮะ
คือเขาใช้เวลาดับเพลิงสักประมาณหนึ่งชั่วโมงได้จึงควบคุมเพลิงได้
แต่ภาพที่เห็นเราต้องขออนุญาตเบอร์นะคนงานในโรงงานถูกไฟลวกตามร่างกายบาดเจ็บสาหัส
นะฮะแล้วมีอีกหนึ่งคนคือนายไพรวิทย์ช่างต่อหรือว่าคุณบอลเนี่ย
สิบเก้าปีถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตเลยนะครับนะฮะทางด้านของนายสมยศ
ติรณวัฒนานนท์นะฮะอายุห้าสิบหกปีเป็นผู้บริหารของโรงงาน
เขาบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดเสียงดังสนั่นบริเวณชั้นล่าง
ซึ่งเป็นส่วนผลิตเครื่องสำอางจากนั้นเนี่ย
ก็เกิดเพลิงไหม้แล้วก็ควันพวยพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว
ซึ่งยังไม่ทราบว่าเสียงระเบิดที่ดังเนี่ยมาจากเครื่องจักร
หรือว่าหม้อแปลงไฟฟ้าในโรงงานนะครับ ส่วนนางอามริตาลียากา
เป็นแม่ของนายไพรวิทย์หรือว่าบอลที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ไปยืนเฝ้าดูอาการเหตุการณ์ที่บริเวณหน้าโรงงาน
พูดทางน้ำตาคุณผู้ชมบอกว่าบอลเนี่ย
ทำงานที่นี่ได้เพียงสี่เดือนหลังจากเกิดเหตุ
ลูกสะพ้ายโทรศัพท์ไปบอกบอกว่าโรงงานไฟไหม้
ก็รีบเดินทางมาดูพอมาถึงรู้ว่ามีคนติดอยู่ข้างใน
แต่ไม่นึกว่าจะเป็นลูกชายของตนเองไม่คาดคิดว่าลูกชายจะด่วนจากไปแบบนี้
แล้วก็ไม่อยากให้ลูกทรมานเพราะว่าโดนเผาทั้งเป็นแบบนี้นะฮะ
ไปฟังเสียงของคุณบอลที่เสียชีวิตนะครับ
พึ่งได้ มีอะไรเขาก็จะช่วยตลอด ไปไหนก็จะไปกับลูก ก็มีเขานี่แหละเขาจะพาไป ไปไหนตอนไหนไปทุลงธุระอะไรเงี้ยเขาก็จะพาไป
แม่พูดไม่ออก แม่อยากให้เขาแบบ ถ้าเขาไปอยากให้เขาไปดีกว่านี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้แบบเขาทรมานอะ
เขาแบบโดนเผาทั้งเป็นเลยนะมันทรมานเนี่ย ก็ไม่คิดว่าเขาจะไปเร็วขนาดนี้ไง อืม
นี่เป็นแม่ของคุณบอลนะแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการรอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
คือเหมือนเจ้าหน้าที่เขาถามคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ พนักงานเขาบอกว่าจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยอืม
คือมีคนงานกำลังเทแอลกอฮอล์ เป็นถังสองร้อยลิตรนะคะย่อยลงไปในถังเล็ก
แล้วอยู่ก็ได้ยินเสียงตู้มขึ้นมาเลยแล้วไฟก็ลุกพลึบหมดเลย
คือเลยไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแต่ที่แน่คือมีสารเคมีมีแอลกอฮอล์เนี่ย
มาทำปฏิกิริยากันก็ได้นะครับ